ไปดูกันต่อนะสำหรับประเด็นที่เขาร้องเรียนกันมาโอ้โหเป็นข่าวใหญ่โตเหมือนกัน
เพราะว่าเด็กวัยเจ็ดขวบเอ๊ะทำไมมีสิทธิ์เลือกตั้งครับ
ตามกฎหมายบ้านเราเลือกตั้งตอนอายุเท่าไหร่นะคะ
ต้องนู่นนะฮะมีบัตรประชาชนแล้ว เออแต่นี่มันเจ็ดขวบ
ทำไมมีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเขาโพสต์เลยแล้วขอโทษนะคะ
เขาโพสต์หลักฐานไว้ด้วยทั้งบัตรประชาชนทั้งเรื่องของรายชื่อที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าโตศรีราชาหรือว่านายอัศดารัฐเกิดชัยวัยยี่สิบเก้าปี
โพสต์ภาพพร้อมเรื่องราวของลูกสาววัยเจ็ดขวบว่าทำไมลูกของเขาถึงมีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
สสเขตเลือกตั้งที่ห้าหน่วยที่สิบสี่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
งงก็งงแปลกใจก็แปลกใจคือเขารู้เรื่องนี้จากอดีตภรรยานะคะ
ที่ไปลงคะแนนเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทางครอบครัวเองก็กังวลใจเลยอะค่ะว่า
แบบนี้แล้วจะมีการสวมสิทธิ์เลือกตั้งหรือเปล่าขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ให้ด้วยโดยด่วนเลย
ล่าสุดค่ะนางสิริมาจิรกิจธนาปลัดอำเภอศรีราชาบอกว่า
ตรวจสอบในเบื้องต้นแล้วเขาบอกว่าเป็นความผิดพลาดทางระบบประมวลผลค่ะ
ขอยืนยันว่าจะไม่มีการสวมสิทธิ์เลือกตั้งแน่นอนแต่จะขอตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยละเอียดอีกครั้ง
เกิดมาจากสาเหตุการประมวลผลนะคะของสำนักทะเบียนนะคะ
มีการผิดพลาดก็คือจะมีบัญชีรายชื่อชื่อของผู้ขาดคุณสมบัตินะคะมา
มาปนมาอยู่ด้วยกับบัญชีรายชื่อก็คงไม่ได้มาใช้สิทธิ
เพราะว่าเขาเป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติอยู่แล้วนะคะเขาก็ไม่มีสิทธิ์มาใช้นะคะ
นอกจากนี้นายอัศดารัฐก็ยังติดใจอยู่เหมือนกันนะคะว่าแล้วนอกจากที่บอกว่าเป็นระบบประมวลผลที่ผิดพลาดใช่ไหมคะ
แต่ทำไมคำนำหน้าชื่อลูกเขามันไม่ใช่เด็กหญิงแต่มันเป็นนางสาว
เพราะว่าถ้ามันเป็นการประมวลผลผิดพลาดจริงและเอามาจากข้อมูลของทางเอกสารจริงเนี่ย
มันก็ต้องเขียนว่าเด็กหญิงสิ ก็เลยไม่ค่อยเชื่อมั่นในการเลือกตั้งครั้งนี้เลย
ไม่ค่อยเชื่อเลยว่าตกลงแล้วเป็นการประมวลผลที่ผิดพลาดจริงหรือเปล่า
คือต้องยอมรับก่อนนะคะว่ามันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนเข้าใจ
แต่ช่องโหวครั้งนี้ มันเยอะเกินไปมันหลายหน่วยเกินไปแล้วมันหลากหลายเกินไปด้วย มันเยอะ
ประเด็นเรื่องของทหารคุมการเลือกตั้งตรงนี้ชี้แจงหรือยัง
ประเด็นเรื่องของการกาไม่ได้กาที่ช่องแต่กาที่เบอร์ข้างหน้าแล้วให้คะแนน ดี
ชี้แจงหรือยังประเด็นเรื่องของการกาสองช่องแต่บอกว่าช่องนี้สีเข้มกว่าให้ดูที่เจตนากลายเป็นบัตรดีได้คะแนนไป
ตรงนี้ชี้แจงหรือยังหรือประเด็นเรื่องนี้ที่เด็กเจ็ดขวบมีสิทธิ์แล้วเปลี่ยนจากเด็กหญิงเป็นนางสาวอีกคำนำหน้า
แล้วตรงนี้ชี้แจงได้หรือเปล่าคือหลายคนเนี่ยข้องใจในประเด็นเหล่านี้แล้วเลยรู้สึกว่า มันหวั่นใจอะ
ใช่มันหวั่นใจว่ามันจะไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมและโปร่งใส
เพราะบางคนไปใช้สิทธิ์แต่มีคนใช้สิทธิ์ในชื่อของตัวเองไปแล้วก็มี
มีอีกมันเยอะแยะมากมายนะฮะก็ต้องให้ชี้แจงกันทุกประเด็นเพื่อให้สังคมนั้นเคลียร์ที่สุด
ก่อนจะนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลแบบโปร่งใสจริง
เพราะว่างบครั้งนี้เราใช้ถึง ห้าพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับ
ประเด็นอยู่ตรงนี้ด้วยที่หลายคนบอกว่า ห้าพันแปดร้อย ล้าน
ทำไมการนับบัตรเป็นแบบนี้ทำไมกล่องใส่เป็นแบบนี้ครับ